สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เข้ารายการพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าในช่วงข่าวเย็น
ผู้ประกาศหลักก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าศรีสะเกดจะเดินทางมา
แต่ช่วงเช้าผมก็บอกไปแล้วนะครับวันนี้เราได้เปิดหน้าจอรอชมกัน
เช้าเที่ยงจนเย็นเนี่ยมาแล้วตัวเป็นตัวจริง
ทุกคนก็อยากเจอศรีสะเกดนะครับยิ่งกว่าตอนครั้งแรกนะครับ

เบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์นั่นคือโรมันกอนซาเลสนะครับ

เข้าเนื้อหาเลยก็คือจังหวะที่ได้นับแล้วก็น็อกทางกอนซาเรสนะครับ

เราเตรียมภาพมาให้ดูนี่นะครับ

ตอนอยู่บนเวทีนี่ออร่าจับมากเลยนะ
วันถ่ายทอดสดดูขาวผ่องมาก
จริงวันที่ไปครั้งแรกที่ไปได้แชมป์มานี่ก็มีความมั่นใจแล้วนะ

ตัดลำตัวนี้ค่อนข้างแน่นเนี่ยลูกนี้คือสะดุ้งเลยนะครับ

เดี๋ยวให้ดูจังหวะต่อยที่บวกแล้วได้นับนี่ครับ

อันนี้ล้มครั้งแรกนี่นมนับ

แล้วก็โอ้โหเลือกเลือกสรรแต่ละหมัดนี่
ประเคนชุดใหญ่ได้สุดยอดจริง
อ่านี่เดี๋ยวดูภาพเต็มจอนะครับจังหวะ
ฮุกขวา
ลูกนี้นี่คือแหลมแหลมซ้อมกับเทรนเนอร์ป๊อปนี่คือ
ใช่ครับครับลูกนี้แหละครับ

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกที่แบบพอดีมันเหมือนกับเตรียมไว้แล้วว่า

เพราะว่า ถ้าเรา เราต่อยสมมติว่าเราต่อยต่อยล่างใช่ไหม
เขาจะจะกันบน เขากันบนเราต่อยล่างเขากันบนเราต่อยล่าง ครับ ค่ะ
เขากันล่างเราต่อยบนสลับสลับขึ้นสลับลงฮะ ครับ อื

ซึ่งจริงโอกาสเราก็มีโอกาสโดนได้เหมือนกัน

จังหวะสองจังหวะที่ลงไปนับรวมถึงบวกกันทั้งคู่

แต่ว่ามันเหมือนเรายาวกว่าเขาสั้นกว่าเรา

อืมจังหวะถึงก่อนซึ่งลูกอย่างนี้ต้องฝึก
เพราะว่าจริงแล้วอย่างศรีสะเกดถ้าต่อยวงในกับใคร
ก็ตอนนี้สั้นกว่าทุกคนในรุ่นที่เหลือแล้วนะ
ตัวจะช่วงสั้นกว่านั้นเนี่ยลูกอย่างนี้จะเป็นอาวุธเด็ด
ซึ่งคู่แข่งเขาต้องเตรียมตัวแล้ว

เดี๋ยวเราคุยกันต่อในเรื่องของคู่ชกแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยได้แขกคนพิเศษมาผมอยากให้เขาเข้ารายการ
นานแล้วลูกชายของเสี่ยหุยนะครับ คุณแบงค์พูดถึงการติดต่อประสานงานหน่อยกว่าที่จะมีวันนี้ของศรีสะเกษเนี่ยอันนี้คือหัวเรี่ยวหัวแรง คนสำคัญเลยใช่ไหมครับ ใช้เวลาบอกว่าหนึ่งปีในการที่เหมือนกับเหมือนกับจะ present คนนี้ ค่ะครับผมครับครับ ครับผม
ให้โรมันสนใจว่าเฮ้ยคุณต้องชกกับนักมวยคนนี้
วิธีการติดต่อทำไงครับถึงจะได้ไฟล์สำคัญครั้งแรก ครับ

กว่าเราจะได้ชิงแชมป์คืนครับ

แต่ด้วยความที่โรมันกอนซาเลสเป็นนักมวยซูเปอร์สตาร์ที่อเมริกา
ทำให้มีความยากลำบากมากขึ้น
อย่างเงี้ยครับทีนี้ก็เลยลองคิดดูว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดี

รู้จักเขามาก่อน ไม่รู้จักมาก่อนครับ ก็คือติดต่อเข้าไปคุยแค่เรื่องนี้เลยแหละคือเคยไปเรียนที่อเมริกา แล้วก็คิดว่าอ้าวเดี๋ยวก็ดุ่มๆเข้าไปเลยไปคุยเลย ครับ ครับ

ผมรู้ว่าอาจารย์รู้จักผมก็เลยอาจารย์ครับขอร้องครับ

ผู้ชมของคุณที่อเมริกาต้องชอบแน่นอน
ใช่ครับ เป็นแบบนี้เพราะว่าในเรื่องของธุรกิจต้องยอมรับว่า

นั้นถ้าคู่มวยมันเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์อันนี้คือที่มาที่คุณแบงค์ได้ทำให้เห็น
ลูกชายของเสียหุยนะครับวันนี้ก็เป็นความสำเร็จ
แล้วก็พอชนะเสร็จปั๊บเนี่ยโอเคไฟล์ที่ผ่านมามันก็คือไฟล์ที่ตามมาอยู่แล้ว
แต่หลังจากนี้ถามต่อแล้วกันนะครับ ก็ภาพที่ขึ้นมาเอาเอาทางอินโดนีเซียก่อนแล้วกัน
ยังไม่ได้มีการคุยกันครับผม อืมคืออย่างอินโดเองเนี่ยถ้าเกิดว่าความเป็นไปได้

เป็นหนึ่งในรุ่นที่มีนักมวยที่ฝีมือดีมากที่สุดในโลกแล้วในในทุกรุ่นครับผม ครับ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะครับผม ซึ่งจริง ๆ ทุกคนเนี่ยสามารถต่อยด้วยกันได้หมดเลยครับ

ตอนนี้ได้แชมป์กลับมาแล้วเป้าหมายคือแน่นอนอยากป้องกันให้ได้นาน
แต่มันอาจจะหลีกไม่พ้นถ้าเกิดว่าอยากทำซุปเปอร์ไฟท
คือการชกข้ามสถาบันล้มแชมป์ในมุมเสียตอนนี้
ล่าสุดในใจคิดไว้อาจจะป้องกันใครก่อน
ก็ตอนนี้ถ้ามีการอยู่ที่การเจรจานะครับ
เพราะว่าการต่อยที่อเมริกาเนี่ยเราหมดห่วงในเรื่องกรรมการตัดสิน

เขาจะใช้กฎของเอ่อกรรมอ่ากฎของท้องถิ่น นะครับของรัฐ แคลิฟอร์เนีย ครับ
หรือว่าถ้าตอนที่ไปต่อยนิวยอร์กที่ต่อยครั้งแรกเนี่ยก็ใช้กฎของนิวยอร์ก
คือจะสังเกตดูว่าที่ต่อยครั้งแรก
เนี่ย ยกสาม โรมันแตก หนึ่งโรมันแตก อ่า ครับ
ซีเนี่ย ศรีสะเกษจะต้องโดนตัดแล้วหนึ่งแต้ม ครับ
แต่นี่ กฎนี้ถ้าหากว่าศีรษะชนกันโดยอุบัติเหตุ
โดยไม่ไม่ได้ตั้งใจชนกันโดยอุบัติเหตุ

ก็จะสังเกตดูว่า ถ้าเราจัดในเมืองไทยจ

ไม่ประกาศแปดยกไม่ประกาศ นะครับ ก็คือสิบสองยกถึงประกาศ ครับ เพราะฉะนั้นการ การต่อยที่อเมริกาเนี่ย ประกาศทีเดียวจบเลย อืม ใช่ถ้าอยู่ครบก็ประกาศตอนนั้นนะครับ
โอกาสที่จะเรื่องการตัดสินผิดพลาดเนี่ย
มีมีน้อยกว่าที่อื่น นะครับ
เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมันมีการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ครับถ้าหากว่าการตัดสิน ถ้าไม่สนุก นะครับ
การการชกไม่สนุก หรือการตัดสินที่ไม่ไม่เป็นธรรมเนี่ย

แต่มันก็คือเข้าทางไงเพราะว่าอย่างศรีสะเกดตอนที่เสียแชมป์
พอศีรษะไปโขกแล้วเขารีบตัดบทเลย

ผมจะได้ถามยืนยันเพราะว่ามีหลายคนถามว่าเห็นเขาบอกว่าคุยกับทีมงาน

คือจริงๆ มีหลายตัวเลือกอะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คงเป็นฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา
ตัวแหลมตอนนี้ชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยนไปคือมันดีขึ้นจากความพยายามของคุณ ผมอยากให้ไปดูเพื่อนร่วมงานของคุณหน่อย
สมัยที่คุณเป็นรอพอผมเคยไปเก็บภาพมาแต่ผมไม่รู้จักเขานะเดี๋ยวคุณลองดูหน่อยแล้วให้คุณพูดถึงเขาหน่อย
เดี๋ยวมีภาพไหมครับสักนิดนึงให้ดูซะหน่อย
คนคนที่ใครครับคือผมก็ผมก็ไป ไปหาเขาแล้วผมเจอเขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่สาขาที่คุณทำใช่ไหม อ๋อ เป็นแฟนของ เอ่อ พี่สาว ของของของพี่สาวของเก๋นะฮะ อ๋อเห รอครับ เป็นแฟน
ใช่ครับเพราะนี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงที่ลำบากที่สุดเหมือนกัน
ครับผม อืมอ๋อแสดงว่าช่วงที่แอบไปต่อยมวยก็ฝากพี่เข้ากะหน่อย
หัวหน้างานครับ อ๋อ เนี่ยในทุกวันชีวิตของพี่เขาก็อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว

แล้วเพื่อนคนอื่นนะครับที่ยังอยู่ในกลุ่มรุ่นนั้นก็ยังติดต่อกันอยู่
ไม่แล้วครับจำไม่ได้แล้วทุกวันนี้

ตั้งแต่อายุสักประมาณสิบกว่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ใครที่ยังเคยทำงานกับศรีสะเกดก็ติดต่อมาได้นะครับ

ไม่เอา แต่งงานแต่งการแล้ว ติดต่อมาแสดงความยินดี

แหลมเราขอยืมตังค์ก่อนได้ไหมไม่เอานะ

เข้าพบนายก ขึ้นภาพดูหน่อย

ผมแอบต่อยครับผม

ที่เผลอ ครับเออก็เป็นภาพของ
ชื่นมื้นนะครับซึ่งตัวนายกเองท่านก็ดูกีฬาอยู่แล้วส่วนหนึ่งเชิญไป

คนอยากแต่งงานแต่ว่าแหลมจริงผมว่าคุณน่าจะเคยพูดเรื่องแต่งงานกับเก๋แล้ว

อยู่ตั้งแต่อเมริกาแล้วครับ

ไม่ชนะ ก็แต่ง ไม่ชนะก็แต่ง

คุณถามเสียก่อนไหมเนี่ยเสียเขาผ่านมาก่อนนะ

ผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าอันนี้ต้นแบบมาจากใครสี่คน โอ้โห

สามสิบนี่ยังเด็กกว่าคุณเลยนะพี่เจ เออผมแก่แล้วไงช่วงนั้น
ท้ายนะครับก็ให้ทั้งสามท่านได้
ขอบคุณนะครับกับทุกสิ่งที่ผ่านมาทั้งความ
ที่อยู่เคียงข้างผมแล้วก็คอยช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับ

ก็ ขอขอบคุณ พี่น้องแฟนมวย ชาวไทยทุกท่านนะครับ
ที่เป็นกำลังใจและก็สนับสนุน ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นมาโดยตลอด
จนสร้างแชมป์โลกได้หลายคนนะครับ
แล้วก็ขอให้สนับสนุนต่อไปครับ
ผมรับรองว่าจะไม่ทำให้ พี่น้องแฟนมวยผิดหวังครับครับ
สุดท้ายแบงค์นี้เป็นเบื้องหลังความสำเร็จเลย

ครับผมก็ทีมงานก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ก็ขอฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับผม
ช่วยให้กำลังใจพี่แหลมครับรักพี่แหลมมากครับ
แล้วก็ช่วยให้กำลังใจนักมวยคนอื่นรุ่น

ครับผม นะวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทีมงานอันนี้

วันนี้ก็ถือเป็นขวัญใจของแฟนในวงการมวยของเรามันก็มีช่วงที่ซบเซา
แล้วตอนนี้มันขึ้นมาแล้วหวังว่าเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจเหมือนที่แมนนี่ปาเกียว
ตอนนี้ที่ซ้อมมวยน้อยหรือว่ามาก
อยากจะเพิ่มอยากจะเพิ่มมากกว่าเดิมเพื่อไป
นะครับวันนี้ลาไปเลยนะครับ หน้าจอนะครับสวัสดีครับ ลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ นี่ครับ The level of excitement in the arena, trading punches back and forth.
ดีใจมากครับวันนี้เป็น ไฟต์ที่สองที่ทำให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีรอยยิ้มอีกครั้งครั้งหนึ่งครับผมเป็นครั้งที่สองแล้วฮะ The winner by knockout victory, Sor Rungvisai.
มารับ